คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นนี้นิดนึง
คุณผู้ชมช่วยดูภาพไปด้วยกันนะคะ
เพราะว่าคนที่ติดตามข่าวนี้เขาก็ตั้งข้อสังเกตกันเยอะ
นี่คือภาพของคุณแตงโมและภาพของคุณกระติก

คำถามคือทำไมคุณกระติกต้องใส่ชุดเหมือนคุณแตงโม
ทำไมต้องแต่งตัวเหมือนคุณแตงโม
เป็นชุดเดียวกันหรือเปล่ายืมชุดคุณแตงโมหรือเปล่า
แล้วทำไมจะต้องพยายามแต่งตัวให้เหมือนกัน

เป็นผู้จัดการดาราเขาต้องแต่งตัวเหมือนกันไหมหรือว่ายังไง

และต้องบอกแบบนี้นะบางทีดาราคนมีชื่อเสียงอะเนาะ
ยี่ห้อเสื้อผ้าดังเขาก็อยากจะให้ดาราสวมใส่

ถ้าสมมุติเขาให้ดาราใส่ไม่ได้หมายความว่าเขาให้ผู้จัดการส่วนตัวใส่นะคะ
เขาให้ดาราใส่เพื่อไปออกงานเป็นการโปรโมทเสื้อผ้าเขาด้วย
แล้วทำไมคุณกติกถึงถึงได้เอามาใส่อะไรประมาณอย่างนี้เหรอ แล้ว
วันที่คุณกระติกเอาเสื้อผ้าที่มันเหมือนกับชุดที่คุณตังโมใส่เนี่ย
คือเป็นวันที่หลังจากเกิดเรื่องคุณยังใส่อยู่เลยอะ

ยังเอาไปใส่เนี่ยชุดที่กระติกใส่ไปเจอตำรวจ
คืนยี่สิบห้ากุมภาพันธ์หลังจากคุณแตงโมตกเรือไป

มันคือชุดเดียวกันกับที่คุณแตงโมเคยใส่

ใช่ค่ะแล้วภาพซ้ายมือคือคุณแตงโมนะคะ
วันนั้นที่ไปพบตำรวจคืนวันแรกเลยอะ
หลังเกิดเหตุทำไมคุณยังหยิบชุดที่คุณแตงโมเคยใส่ไปใส่

คนก็ตั้งข้อสังเกตว่านี่คุณแตงโมใส่นะคะ

และเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนี้ภาพกระติก

เหมือนกันมากไหนคะเดี๋ยวขอดูภาพคุณกระติกใส่แว่นแว่นเดียวกันหน่อย
ภาพนี้ค่ะ เหมือนกันไหมคะ คุณผู้ชมว่ายังไงคะ ครับ ใช่ไหม
หรือซื้อเหมือนกันสองอัน หรือยังไงแว่นตาอันเดียวกันหรือเปล่าคะ
ล่าสุดมันมีประเด็นเรื่องของเสื้อผ้าค่ะ คุณหนุยชนละนา ครับ
ที่กระติกใส่ไปเจอตำรวจคืนวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์อืม
ชุดนี้คุณแตงโมเคยใส่โพสต์อินสตาแกรม ครับ
คุณหนุยชนลนาบอกเลยว่า เคยมอบชุดนี้ให้น้องแตงโม
มอบให้นะฮะ แต่ไม่เคยให้กระติก แล้วก็โพสต์ข้อความว่าขณะนี้มีนักข่าวมาถามเยอะมาก อ้าว
ไม่เคยให้กระติกค่ะ นี่ค่ะหลายคนก็เลย ยิ่งแบบยิ่งเกิดคำถาม ครับ
ว่าเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าเขามอบให้กับดาราใส่อะ
แล้วทำไมผู้จัดการส่วนตัวเอาไปใส่อะแล้วคุณคิดยังไงเอาไปใส่ในวันที่
เพื่อนคุณตกแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วคุณใส่มาเจอตำรวจอย่างเงี้เหรอมัน
คือถ้าใส่ก่อนหน้านี้เนี่ยอ้าวมันก็ยังพอ พอพออาศัยคือมัน
แต่ถ้าใส่หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ย มันจะต้องการจะสื่ออะไรหรือเปล่า
หรือยังไงมันเป็นประเด็นที่คนถกกันเยอะในโลกออนไลน์ หรือเวลาเราจะไปหยิบชุด
ของคุณแตงโมมาเอาพูดตรงเนี่ยคุณจะไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ใช่ ใช่ค่ะ
ต้องรอให้คุณกติกเขาตอบคำถามนะครับคือถ้าผมจะคิด
คิดเดาไปเองนะ ในทางของคุณกติกหรือ
เธออาจจะบอกว่าก็ฉันก็ซื้อเหมือนกันก็ซื้อก็
เห็นเขามอบให้กับแตงโมแล้วสวยดี
ก็เลยไปซื้อมาใส่บ้างแล้วก็อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่แน่ใจค่ะหรือว่าหลายคนบอกว่าเอ๊ะเขาสนิทกันมากหรือเปล่า
เหมือนเพื่อนผู้หญิงอาจจะแลกเสื้อผ้ากันใส่อะไรแบบนี้

แต่นี่มันคือหลังเกิดเรื่องที่เพื่อนคุณตกเรือตกลงไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยา

ใช่มันหลังจากเกิดเรื่องวันเดียวเลยอะ
ถ้าชุดนี้คือชุดของคุณตังโม
ทำไมคุณถึงกล้าไปหยิบชุดของคุณแตงโมมาใส่ไปเจอตำรวจในวันถัดมา
อันนี้ชาวเน็ตเขาสงสัยนะดิฉันไม่ได้ไปว่าอะไรกติกนะ